ที่ประชุมคอรมอวันนี้อนุมัติมาตรการในการพยุงเศรษฐกิจออกมานะครับ
แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะว่ากำลังจะได้รับเงินรอบใหม่เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพ
อีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับติดตามจากรายงานครับ
มาตรการที่จะเติมลงไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ
เพิ่มเติมให้เป็นการชั่วคราวนะเป็นระยะระยะ อันที่สอง
ก็คือในเรื่องของมาตรการทางภาษีนะเพื่อจะทำให้
อย่างเช่นการติดเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของ เครื่องอ่านบัตรอะไรทำนอง
เนี่ยนะแล้วมาตรการอันนี้ที่ใส่ไปในบัตรประชารัฐที่ไม่ได้ซื้อ
สินค้าธงฟ้าอย่างเดียวนะ ซื้อสินค้าได้จากร้านค้าที่มี คิว อาร์ Code ร้าน
ค้าที่ติดเครื่องอะไรนะ อี ดี ซี นะ ผู้มีรายได้น้อยที่จะได้
รับการโอนเงินช่วยเหลือค่าครองชีพเพิ่มเติมมีทั้งหมดสี่กลุ่ม
ด้วยกัน ประกอบด้วยผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน
หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คน ได้รับเบี้ยผู้พิการ
เพิ่มขึ้นเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา ห้า เดือน ตั้งแต่
เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้มี
รายได้น้อยที่ขึ้นทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน
สิบสี่ล้านห้าแสนคนได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ
ผ่านบัตรไปซื้อของผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐคนละ ห้า
ร้อย บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึง
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มเกษตรกรที่
ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน สี่ ล้าน
หนึ่งแสน คน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทต่อคน โดยได้รับ
แค่ครั้งเดียว กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีบุตรหลานจำนวน
สองล้านเจ็ดแสนคน เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายช่วงปิดเทอม มูลค่า
ห้าร้อย บาท รวมเป็นวงเงินทั้งสิ้นในการช่วยเหลือค่า
ครองชีพครั้งนี้ราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท นอกจากนี้
ยังมีมาตรการลดหย่อนภาษีท่องเที่ยวเมืองหลักและเมืองรอง
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวทั่วไทย โดยให้นำค่าใช้จ่าย
จากค่าที่พักและการเดินทางมาหักค่าลดหย่อน โดยเมืองหลัก
หากลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน และ
เมืองรองไม่เกิน สองหมื่น บาท มาตรการการกระตุ้นธุรกิจอสังหาริม
ทรัพย์โดยให้ลดหย่อนภาษีแก่ผู้ที่ซื้อบ้านหลังแรกที่
มีราคาไม่เกิน ห้า ล้านบาท ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อย
หกสิบสอง วงเงินลดหย่อนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รวมทั้งมาตรการ
ลดภาษีสินค้าโอท็อปหนังสืออุปกรณ์การเรียนและเครื่องกีฬา
ที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ รวมกันแล้วไม่เกิน
หมื่นห้าพัน บาท มาตรการทั้งหมดเชื่อว่าจะผลักดันให้เศรษฐกิจ
ไทยขยายตัวได้เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือขยาย
ตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามจุดเก้า ในปี สองพันห้า
หกสิบสอง จากเดิมที่เคยคาดการไว้ที่ร้อยละ สามจุด